สำหรับพี่สาววันนสานะคะทองวิเศษ

เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้นกับตัวเอง

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ควงแฟนหนุ่มก็คือนักร้องลูกทุ่ง
แล้วก็พระเอกลิเกค่ะอาร์ตรณชัยค่ะ
เดินทางไปยังบ้านอาจารย์วินไทยโหรศาสตร์ชื่อดัง

เพื่อนำพวงมาลัยดอกกุหลาบสีแดงแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

แหมเสื้อก็แดงพวงมาลัยก็ยังแดงมันส่งเสริมกันไปหมดเลยนะ
ไปไหว้ขอพรเท้ากุเวนนั่งบันลังมหาทรัพย์ค่ะ
เนื่องจากเจ้าตัวนั้นกำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ให้มันปังไปเลย
แต่เนื่องจากอาจารย์วินไทยบอกว่าไหนมาไหว้ท่านแล้ว

ซึ่งสาวสาค่ะบอกว่าตัวเองพี่หนูรำไม่เป็นกลัวลำออกมามันไม่ได้
ส่วนอาจารย์บอกว่าใจเย็นใจเย็นนั่งลงก่อนยกมือขึ้นไหว้
แล้วบอกกับท่านว่าจะถวายลำให้
โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
พอหลับตาลงเท่านั้นแหละดูตามภาพนะ
แล้วพูดประโยคดังกล่าวจบนะท่วงท่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนั้น ไม้เขาก็อ่อนช้
มันออกมายังไงไม่รู้คุณเชอรี่พี่พลอยเธอดูสักหน่อยก็แล้วกัน
เออนะคะมันออกมาอย่างโดยไม่รู้ตัวเขาบอกแบบนั้น
แต่ไม่สามารถบังคับแขนบังคับมือได้เลย
ย้ำนิดนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไปดูภาพจ้ะ
เหมือนแบบมีมีคนพูดแล้วขนลุกมีคนแบบจับมือให้ลำอะค่ะ
แล้วก็แล้วก็ไม่เหมือนแบบมันไปเลยอะค่ะคือไม่ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้ตัวตลอดเลยแต่มืออะไรอย่างนี้เราบังคับอะไรไม่ได้
คือเรารู้ว่าเราลำเรารู้ว่าเราเรากางมือออกไปทางไหนคือรู้หมดเลยค่ะ
แต่ตาลืมไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะบังคับอะไรได้เลยคือต้องสาธุสาธุสาธุเลยค่ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะและเหมือนพี่สารู้ใจอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เออไม่ลืมค่ะเอาใจนักเสี่ยงโชคด้วยการจุดทูปเลขมงคลกันนิดนึงก็ละกัน
เลขที่ได้ตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะมันอาจจะมีการแบบว่า